โอ้โหคุณผู้ชมที่น้องมนชนบุรีนี่
คนที่นั่งกินข้าวต้มในร้านตกอกตกใจเลยนะคะ
เพราะว่าจู่มีผู้ชายสองคนค่ะประกาศศักดาเลยถือปืน

แล้วสุดท้ายค่ะมันเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะมีคนไปแจ้งตำรวจพาสองคนไปสงบสติอารมณ์
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
แจ้งตำรวจหน่อยแจ้งตำรวจหน่อย กูแค่ มึงเป็นไง เงาวะ ไม่ มึงกดตีกูก่อนไหม มึงขวางทางกูไหม มามา มึงแจ้งตำรวจดิแจ้ง แจ้งไหม แจ้งไหม แจ้งว่ามีใครก็ เอาจริงไหม ไม่ได้แจ้งตบเลย โอ้โห ไม่ไม่ใช่ปืนพกสั้นด้วยนะคุณ
นี่ค่ะถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันเชียวหรือ
แค่จอดรถขวางกันมาบอกมากล่าวกันดีก็ได้
พี่เสื้อเขียวแขนเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนี่แหละค่ะ

เข้ามาแล้วก็ลักษณะคือเหมือนจะกลาดยิงเข้ามาในร้าน
ข้าวต้มแถวหนองมนชนบุรีบางแสนนะคะ
ประมาณว่าใครจอดรถขวางรถผมรถกระบะผมออกไม่ได้

คุณผู้ชมเห็นเองว่าพฤติกรรมของเขาในคลิปเป็นเยี่ยงไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีหนึ่งครึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมา
ในภาพเนี่ยผู้ชายคนนี้ คือคนที่ส่งคลิปให้เราดู
เขาบอกว่าอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะคะ
เนี่ยอยู่มาส่งเสียงเอะอะโวยวายแบบนี้
เอาปืนมาเจาะเข้าไปในร้านข้าวต้มตะโกนท้าทายประกาศศักดา
จนกระทั่งมีคนนะคะบอกว่าอดรนทนไม่ไหวแล้วแจ้งตำรวจดีกว่า
เพราะก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะบานปลายถึงว่ามีคนเสียชีวิตหรือเปล่า
สุดท้ายตำรวจจากสพแสนศุกร์นะคะเข้ามาระงับเหตุ
แล้วก็เชิญตัวทั้งสองคนไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เราก็ไปถามชื่อเสียงเรียงนาม
คนแรกที่เป็นผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสุริยันสุพิษะอายุสามสิบเจ็ดปี
คนที่สองคือนายเจษดาพัฒน์หัสธารินอายุสี่สิบหกปี
หลังจากที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำเสร็จปุ๊บก็ไปตรวจค้นรถ
รถกระบะสีดำของทั้งคู่นี่แหละออกไปได้แล้วนะ
ตำรวจพาออกไปได้แล้วนะพาไปจอดที่โรงพัก
แต่ปรากฏว่าพอไปค้นรถแล้วก็นี่ค่ะตอนจังหวะที่ค้นรถนะ
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดรถคันนี้แหละค่ะเนี่ยหกหนึ่งสามสองเนี่ย
รถสองคนนั้นที่เขาจะไปกราดยิงเนี่ย
ทีนี้เราสอบถามนายอาทิตย์วงสายันอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งคนเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
หน่วยงานเอกชนแห่งหนึ่งของชนบุรีเล่าบอกว่า
ตัวเขาเองกับเพื่อนรวมห้าคนได้ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วย
หรือคนเจ็บในงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในเมืองชนบุรี
หลังจากที่คอนเสิร์ตเลิกปุ๊บก็พากันมาที่นี่แหละค่ะ
ร้านข้าวต้มมากินข้าวต้มกันแต่อาหารยังไม่ทันเสิร์ฟเลยค่ะก็เห็นชายคนเนี้ย ส่งเสียงดังด่าทอเอะอะโวยวายอะฟังเสียงพี่แกหน่อยค่ะ
ก็เดินไปที่รถเขา แล้วตอนนี้คือรถมันปิดปิดท้ายเยอะ ผมก็ไม่รู้ว่ารถใครกับรถใครนั่งหนิงหนา เขาก็เดินเข้ากลับ
มาปุ๊บนับหนึ่งถึงสี่ หนึ่งสองสามสี่ไม่มีใครใช่ไหมไม่มีรถใครใช่ไหมเดี๋ยวกูถอยชนหมดเลย
แล้วเขาก็ได้บอกว่ารถมึงเหรอ
ผมบอกไม่ใช่ไม่มีไม่เกี่ยว

เข้าไปหยิบปืนลูกซองออกมาครับ
ก็เอามาประชันชิดกับตัวผมลักษณะอย่างนี้เลย

คนนี้ได้เข้ามาห้ามผมกับระหว่างเขา

ที่อีกคนนึงไปเจอปืนสั้นเหน็บที่นี่อยู่
ก็เลยส่งซิกผมว่าอีกคนนึงมีปืนอยู่ที่ตัวอีกหนึ่งกระบอก
ผมก็เลยเดินถอยหลบออกมาที่รถ
เออน่ากลัวนะดีที่ ไม่ได้ทันกราดยิงซะก่อนอืมจริง
งั้นแล้วก็ดูไม่จืดนะคะ
ก็เขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ถือไม่ว่าไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งสองคน
ฐานความผิดเรื่องเกี่ยวกับ พรบออาวุธปืน
เรื่องของการครอบครองแล้วก็การพกพาไปในเมืองสาธารณะ
โดยที่ไม่มีเหตุอันควรเนี่ยนะคะ